น้องจีจี้สุพิชา คนช็อกมากนะคะเรื่องเนี้ย
ถูกพบเป็นศพถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในคอนโดที่พักของเธอแถวอโศกในกรุงเทพ
ซึ่งก็มีร่างของแฟนนุ่มของเธอ ซึ่งยังเป็นเยาวชนวัยสิบเจ็ดยังไม่เต็ม

ชื่อว่าอีคคิวเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกันด้วย
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าฝ่ายชายน่าจะยิงฝ่ายหญิงก่อน
แล้วก็ยิงตัวตายปมเหตุอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวง

นี่คือล่าสุดวันนี้นะครับโรงพยาบาลรามาธิบดี

เน็ตไอดอลสาวชื่อดังวัยสิบเก้าปี
มาติดต่อขอรับศพน้องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
คุณแม่ของน้องจีจี้ได้นำภาพถ่ายของลูกสาว

ขณะที่คุณพ่อและคุณแม่แน่นอนแล้วครับว่า
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้ารวมทั้งญาติพี่น้อง
มีรูปของลูกสาวมาด้วย

ร่างของน้องจีจี้ถูกบรรจุอยู่ในโรงศพสีขาวนะครับ
เคลื่อนออกจาก ห้องสุดท้ายของโรงพยาบาลรามาธิบดี
ในช่วงสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
คุณแม่ของน้องก็ เดินถือรูปถ่ายของลูกสาว
และอยู่ในอาการร้องไห้เสียใจตลอดเวลาครับ
แม่ของน้องจีจี้ บอกว่าการคบหากันของลูกสาวกับอีคคิวเนี่ย
ช่วงที่ผ่านมาแม่รับทราบโดยตลอดนะครับ
รวมทั้งครอบครัวของอีคคิวก็รู้

เลิกกันไป แล้วย้อนกลับมาคบกันอีก ตอนนั้นนะแม่บอกแม่ก็พยายามห้ามลูกแล้ว
แต่ลูกก็ยังกลับมาคบกับอีคิว เพราะที่แม่ห้ามเนี่ยเนื่องจากตอนที่คบกันเนี่ย
รู้ว่าอีคคิวเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง แล้วก็ชอบยิงปืน แล้วพกปืนด้วย ค่ะ
ทีนี้แม่ก็กลัวว่าถ้าพกปืนมาแล้วมา อยู่กัน สองคนหรือมาอยู่กันที่ห้องเนี่ย
แล้วมันมีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นจะทำยังไง ซึ่งเคยเตือนลูกสาวแล้ว แม่ก็กลัว
แต่ระยะหลังลูกสาวไม่ได้บอกกับแม่ ว่าได้กลับมา คบกับอิคคิวอีกครั้งหนึ่ง
มีแต่เพื่อนของลูกสาวที่รู้เรื่องของทั้งคู่มาตลอด
ซึ่งวันที่ไปดูกันที่ห้องเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็เนื่องจากเพื่อนเองก็ติดต่อไม่ได้
พ่อก็ติดต่อไม่ได้แม่ก็ติดต่อไม่ได้ ก็เลยมาที่คอนโดแถวอโศก ค่ะ
ซึ่งเพื่อนเนี่ยเขาสนิทกันเขาจะมีคีย์การ์ดมีรหัส เขาก็เลยขึ้นไปดูได้
ก็เจอสองศพเลยนะฮะคุณแม่ของน้องจีจี้บอกว่าทั้งจีจี้แล้วก็อีคคิว
ตอนนั้นก็พยายามที่จะกลับมาคบกันอีกรอบให้ได้นะฮะ
ส่วนทางฝั่งครอบครัวของอีคคิวก็ได้มาขอโทษและมาขออโหสิกรรมแล้ว
วันเกิดเหตุ แม่กับครอบครัวอิ๊กคิวได้มีการโทรหากัน ตอนไปที่คอนโด
เพราะก่อนหน้านี้ฝั่งของจีจี้เองก็ขาดการติดต่อกับพ่อกับแม่
ส่วนฝั่งของอีคคิว พ่อกับแม่ของอีคิวบอกว่าอีคคิวเนี่ย
บอกว่าจะไปหาจีจี้จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีก
ให้ช่วยโทรหาจีจี้ให้หน่อย ซึ่งตอนนั้นแม่เองก็ยังไม่ได้สังหรณ์ใจอะไร
เพราะลูกสาวบอกว่าการกลับมาคุยรอบนี้เนี่ย
ก็เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วเพิ่งไปงานสงครานด้วยกัน
แต่แม่พอติดต่อไม่ได้แล้วเอกใจมาดูที่คอนโด
พอไปถึงคอนโดเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ
แม่บอกว่า สิ่งแรกที่เห็น ความรู้สึกแรกที่เห็น
มันไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้จริง
คุยค่ะแม่รับรู้ค่ะและแต่แต่เขาก็เลิกกันไปแล้วรอบนึง
แต่ลูกก็ ไม่ค่อยฟังอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็คอยถามเป็นห่วงเขาตลอด
แต่เขาก็ไม่ยอมบอกความจริงว่าตอนหลังที่กลับมาคบกันเนาะ
เขาเหมือนกลัวแม่จะเป็นห่วงเขาก็จะบอกว่าเออดีปกติ
ตัวลูกเป็นเด็กที่ดื้อทั้งสองคนเลย
เขาก็เขาก็พยายามจะคบกันให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เราก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเกิดเขาแบบพกปืนมาแล้วแบบมาทะเลาะกันในห้อง
แล้วจะแบบอยู่กันสองคนโดยที่ไม่มีคนห้าม
เราก็เคยเตือนลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ย
คือทางคุณพ่อของน้องจีจี้กับคุณแม่เลิกกันนะฮะ
คุณพ่อที่มากับคุณแม่น้องจีจี้วันนี้จะเป็นคุณพ่อเลี้ยง
ซึ่งพ่อเลี้ยงน้องจีจี้บอกว่ายังติดใจนะครับ
แต่นั่นก็ยิ่งเป็นคำถาม ว่า
แล้วพกปืนได้ยังไง เอาปืนมาจากไหน
เลย เข้าสนามยิงปืนได้แล้วเหรอ?
ไปซื้อปืน ขออนุญาตครอบครองปืนพวกนี้ไม่ได้
อยู่แล้วแม้จะเป็นนักเรียนเตรียมทหารก็เถอะแต่พกปืนได้ยังไง
แล้วสิ่งที่พ่อของอีคคิวสอนให้ลูกพกปืนตามที่เขาแชร์กันเผยแพร่ข้อมูลกันเนี่ย
ซึ่งพ่อเขาก็เป็นทหารใช่ไหมถึงขั้นยศในพลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
อยากให้ครอบครัวของอิ๊กคิวได้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย
ไม่ควรจะมีอีกแล้วดีครับให้ให้คนที่มีปืนเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเพราะว่าปืนมันเป็นสิ่งอันตราย

มาให้นักข่าวดู บอกว่าน้องจีจี้เนี่ยทำเองตอนที่อยู่ชั้นม ห้า
ปัจจุบันนี้อยู่ปีหนึ่งเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัย
เป็นโฟโต้บุ๊กที่ทำให้กับแฟนคลับประมาณห้าร้อยเล่ม
หน้าแรกของโฟโต้บุ๊กเนี่ยเป็นลายเซ็น พร้อมกับข้อความระบุว่า
เรื่องของจี้จากเด็กน้อยติดบ้านติดครอบครัวสู่ความฝันของการเป็นนักแสดง
นอกจากนี้ที่หน้าแรกนะครับ ยังมีข้อความระบุว่า
ความฝันสูงสุดนอกจากเป็นนักแสดงคือนักบินอวกาศ
คุณพ่อบอกว่าดีใจมากที่มีโฟโต้บุ๊กฉบับนี้นะฮะ
อยู่ในมือแล้วก็เอามาให้นักข่าวดูนะครับซึ่งในโฟโต้บุ๊กน้องจีจี้ก็บอก
บอกว่าเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง
ไม่คิดว่าจะมีคนให้ความสนใจกับโฟโต้บุ๊กฉบับนี้ของเธอ
ค่ะ นี่นะฮะ หลังจากนั้นทางครอบครัวได้นำร่างของน้องจีจี้
ไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับที่วัดพระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ก็มีญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนๆมาแสดงความอาลัยกัน
วันนี้ก็เป็นพิธีรดน้ำศพนะครับ คุณพ่อเองก็นำภาพข้อความจากแชทสุดท้าย
ที่ได้ติดต่อกับลูกสาวนะฮะคือสิบเจ็ดเมษายน น้องจีจี้ทักแชทมาหาคุณพ่อ
เกี่ยวกับเรื่องค่าห้องพักในคอนโดนะฮะแล้วพ่อก็เพิ่งโอนเงินให้กับลูก
สองหมื่นสามเป็นค่าเช่าคอนโด แล้วหลังจากนั้นติดต่อลูกสาวไม่ได้
ก็เหมือนกับฝั่งคุณแม่ก็ติดต่อไม่ได้ นะฮะ ค่ะ
คุณพ่อของน้องจีจี้ยืนยันว่าลูกสาว ที่มาอยู่คอนโดแห่งนี้เนี่ย
ตอนที่เขามาอยู่เนี่ยเพราะต้องการจะหนีอีคคิว
ซึ่งก็เหมือนกับที่คุณแม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขาได้กลับมาคบกันอีก

จีจี้เนี่ยรักผมมากเขาเพราะเขาอยู่กับผมมาต้องต้องเด็กเลยนะ
ไปไหนก็อุ้มจุเขารู้เรื่องราวของผมเยอะที่สุดแล้วผมก็รู้เรื่องราวเขาเยอะที่สุด ถูก ย้ายหนีตัว
ต้องถูกต้องเขาเขาบอกว่าผมรู้คร่าวว่าย้ายมาผมก็ไปหาเขากัน
กระทำอย่างนี้ ทำไปแล้วเนี่ย คุณจะรับผิดชอบยังไง
ถึงจะสูญเสียทั้งสองฝ่ายแต่ลูกคุณมายิงลูกผมเนี่ยมันมันก็ไม่ถูก
มี ผู้ที่เป็นช่างแต่งหน้าที่เขาจะทำงาน แต่งหน้าให้กับน้องจีจี้เป็นประจำนะฮะ
น้องเขาเป็นเน็ตไอดอล มีงานแสดง โปรโมทรีวิวสินค้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คุณทิพย์เกษรนะฮะ วันนี้ร้องไห้เลยนะฮะตอนที่มาที่งานศพนะครับ
บอกว่ารู้จักกับจีจี้มาสี่ปีแล้วนะฮะนี่น้องจีจี้นะฮะขวามือ
น้องจีจี้เป็นเด็กอัธยาศัยดีน่ารัก เวลาที่เครียดหรือมีปัญหาเนี่ย
ก็จะส่งข้อความมาให้กำลังใจกันเสมอ อีกไม่กี่วันจะถึงวันคล้ายวันเกิดแล้วนะฮะ
จะครบ ยี่สิบ ปี คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
ยังคุยกันอยู่ว่าจะพาไปทำบุญในวันคล้ายวันเกิด แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุเศร้าซะก่อน
จนวันนี้วันสุดท้ายก็ยังเจอน้อง
เราจะไปวัดกันเราจะไปทำบุญปล่อยวัวด้วยกัน
อันนี้คือ plan ที่ตั้งใจไว้จะทำด้วยกัน
เร็วๆนี้เองจะไปเดือนนี้ด้วย

ก็ตอนแรกก็ว่าจะชวนน้องไปทำบุญปล่อยวัวด้วยกัน
แต่ก็แบบไม่ได้ไปไม่เป็นไรมาหาน้อง
มีผู้จัดการแบรนด์เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะฮะ
งานสุดท้ายที่ทำงานให้กันเนี่ยคือช่วงสงคราน
ตอนนั้นเธอทักไปหาน้องจีจี้บอกทำคอนเทนต์ให้ได้ไหม
อยากจะให้แต่งหน้าเป็นอีกี้ อีกี้ธาตุทองซาวอะ
แล้วน้องก็บอกว่าทำได้ ก่อนจะส่งคลิปมาให้ดู
ว่านี่ไงแต่งแล้วนี่ถ้าจะทำคอนเทนต์ลักษณะเป็นอีกี้
สุดท้ายก็เป็นงานสุดท้ายที่ได้ทำร่วมกันนะฮะแล้วน้องก็มาจากไป
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเสียชีวิตคือสองศพ
คือน้องจีจี้แล้วก็แฟนนุ่มอีคคิว
ฝั่งของอีคคิวนะคะวันนี้ไม่มีคนในครอบครัวเดินทางไปทำเรื่องติดต่อขอรับศพเลย
แต่ว่ามอบหมายให้ตัวแทนจากร้านจำหน่ายโรงศพอะค่ะ
รับร่างอิ๊กคิวใส่โลงศพสีทองแล้วก็เคลื่อนออกจากแผนกนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
บ่ายสามโมงสี่สิบนาทีนะคะ

ไม่มีใครมาเลยเอาอย่างนี้ละกัน
ให้ใครมานะร้านจำหน่ายโรง
ร้านขายโรงศพที่เขาซื้อโรงเอาไว้ใช่ไหม
ให้ร้านช่วยไปรับศพแล้วเอาศพใส่โลงมาให้ด้วย

ซึ่งเขาบอกได้แค่ว่าก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
แต่ต้นทางไม่ได้บอกว่าจะให้ไปวัดไหนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโทรมาบอกอีกทีหนึ่ง ไม่ทราบจริงครับ ใช่ครับเดี๋ยวรายละเอียดรบกวนสอบถามติดต่อทางทางญาติดีกว่านะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกเดี๋ยวเผอิญว่าเขาสั่งมาว่าถ้าเกิดว่าออกจากนิติเวชเสร็จปุ๊บ
ให้โทรหาแล้วเขาจะแจ้งรายละเอียดมาอีกทีหนึ่งนะครับ
คือจากประเด็นที่ไม่มีญาติมารับศพ
แล้วก็จะเอาศพไปตั้งบำเพ็ญที่ไหนอะไรยังไงมันดูลึกลับซับซ้อนเหลือเกินเนี่ย

ถึงขั้นบอกว่าตกลงอีคคิวตายจริงป่ะเนี่ย

ใช่หรือจริงแล้วอีคคิวไม่ได้ตายหรือเปล่า
จะเอาไปวัดไหนก็ไม่บอกเดี๋ยวโทรบอกอีกทีเนี่ย
บอกมันดูไม่ชอบมาพากลเกินไปไหม
หรือว่าอิ๊กคิวไม่ได้เสียชีวิตจริงรับลวงพรางหรือเปล่า
เพราะมันดูแบบอึมครึมงึมงำอะไรยังไง
มันดูประหลาดเอาต่อให้สมมุตินะพี่อุ๋ย
ลูกตัวเองเป็นคนก่อเหตุแต่ลูกก็เสียชีวิตอะ

เพราะว่าหลายท่านก็สอบถามเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ทำไมไปเบลอหน้าอีคคิวทำไมไม่เปิดเผยหน้า

บอกทำไมเปิดหน้าคนตายแล้วเบอร์หน้าคนทำล่ะ
ในทางของสื่อโทรทัศน์นะฮะ

ทั้งกฎหมายแล้วก็กฎของกศธชอยู่

อายุยังไม่สิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ย

เพราะอีคคิวอายุยังไม่ถึงสิบแปดนะคะ

ทางออนไลน์หรือว่าตามสื่อต่าง

ก็เลยเรียนให้ทราบเพราะว่าหลายท่านถามเข้ามาเยอะ

ตกลงตายจริงไหมหรือยังไง

รู้แค่ว่าเดี๋ยวไปวัดหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา

แต่สุดท้ายคนที่มายืนยันข้อเท็จจริงตรงนี้
คือใครรู้ไหมคะ แม่น้องจีจี้ไงคะ ใครฮะ

เพราะแม่คือคนที่เปิดประตูห้องเข้าไปเห็นใช่ไหม

แม่ยืนยันว่าสองศพจริง
ก็คือลูกแม่ก็ตายคือจีจี้
และอีคคิวก็ตาย
สูญเสียทั้งสองคนทั้งสองฝั่ง

ตอนนี้มันเลยเหมือนพูดอะไรไม่ออก
ก็ทำได้แค่ต่างคนต่างก็ส่งลูกตัวเอง

ประเด็นเรื่องที่ว่าอีคคิวตายไม่จริง
รับลวงพรางอะไรเนี่ยแม่ขอยืนยันตรงนี้เลยนะคะ
ว่าไม่จริงค่ะ สูญเสียทั้งคู่จริง

ไม่มีเรื่องบุคคลที่สามไม่มีมือที่สาม
น่าจะเป็นเรื่องที่สองคนเขาทะเลาะกันแล้วก่อเหตุขึ้น
โมงเย็นค่ะร่างของอีคคิวไปถึงวัดแห่งหนึ่ง
ในอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครอบครัวก็ให้ข้อมูลกับคุณนัทบอกว่า
ทุกคนเสียใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะแม่อีคคิวเนี่ยทำใจไม่ได้เลย
แม่คือขอนุ่งขาวห่มขาวถือศีลเลยอะค่ะ
ส่วนพิธีการวันนี้เนี่ยก็ไม่ยอมอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพภายในศาลานะคะ
ซึ่งก็แน่นอนแหละก็เป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขาอะนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณแม่อีคคิว
จะเป็นคนออกมาชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดด้วยตัวเอง

แม่ยืนยันว่าจะรับผิดชอบกับความสูญเสีย
และจะเยียวยาให้กับครอบครัวของน้องจีจี้
ซึ่งคุณแม่เองเนี่ยก็มีการพูดคุยกับคุณแม่ของน้องจีจี้แล้ว

คือถ้าฟังจากที่คุณแม่น้องจีจี้ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ก็จะเห็นว่าสองครอบครัวเขาก็รู้จักกัน
เขาก็รับรู้ว่าเด็กสองคนคบกัน
แล้วก็มีการพูดคุยโทรคุยกันอยู่แล้ว

คุณแม่ของอีคคิวบอกจะแถลงชี้แจง

คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือ
ในช่วงของการเติบโตมาของอีคคิวเนี่ย อืม

การโพสต์คลิปเรื่องปืน
หรือการพูดถึงอะไรต่างพวกนี้เนี่ย
ตกลงครอบครัวสนับสนุนหรือเปล่า

อายุยังเท่านี้แม้จะเรียนนักเรียนเตรียมทหารก็เถอะ

เตือนแล้วห้ามแล้ว

แต่อีคคิวไม่เชื่อแล้วแอบเอาปืนออกไป
ที่บ้านไม่ได้ให้แต่อีคคิวแอบเอาปืนออกไป
ไม่มีใครสนับสนุนให้อิ๊กคิวซื้อปืน
หรือเอาปืนให้อีคคิวพกเลย

มันจะแอบยังไงในเมื่อคลิปมันหราขนาดนี้เลยว่า
เขาเข้าสนามยิงปืนไปยิงปงยิงปืนยิงปืนหลายแบบด้วยอะ
ซึ่งสนามยิงปืนเขาก็มีกฎข้อบังคับ

เรื่องนี้ครอบครัวบอกว่า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครอบครัวฝั่งอีคิวก็พูดเหมือนกับแม่ของน้องจีจี้นะคะว่า

แต่ก็ไม่มีใครให้รายละเอียดได้จริง
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันแค่สองคน
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คือคบหากันมานานแล้ว
จีจี้เองเนี่ยเคยมาอยู่ที่บ้านอีคคิวพักหนึ่งด้วยซ้ำครับ
แต่หลังเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงขึ้น
คิวเองก็เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้
แม่ของอีคคิวและแม่ของจีจี้

นึกออกไหมทั้งคู่ก็เลยแยกย้ายกันไป
แต่ไม่รู้จริงว่ากลับมาคบกันเมื่อไหร่ยังไงตอนไหน
เมื่อสงกรานหรือก่อนหน้านั้นอันนี้แม่ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครรู้เลย
ส่วนที่เห็นน้องจีจี้ไลฟ์ว่ากลับมาคบกับอีคคิวแล้วเนี่ย
ทุกคนในครอบครัวตกใจเหมือนกัน

ครอบครัวก็บอกว่าไม่รู้เรื่องปมเหตุเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่มันก็เป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็เลยไม่อยากจะพูดถึง
ครับ คือ ถ้าเกิดย้อนไปเนี่ย น้องจี จี้ เนี่ยเธอเคย เล่า เกี่ยวกับ ไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนั้นตี้ก็เรียนออนไลน์แล้วเขาก็แบบเรียนออนไลน์ อะไรเงี้ยก็แบบ มันมากกว่าเพื่อนมากกว่า แฟนอะไรเงี้ยมันแบบ ก็เลยแบบ
เรื่องแฟนทางไอจีของเธอ
บอกว่าแฟนของเธอเนี่ยอายุน้อยกว่าและเป็นรักแรกของเธอ
ตอนนั้นรู้จักกันได้หนึ่งปี แล้วก็ คบหากันเป็นแฟน กันนาน สองปีร่างกาย ร่างกายไม่ ค่อยดี รูปร่างแบบอืม
จนไปเลิกกันเมื่อกรกฎาคมปี

รูปใบหน้าตัวเองถูกทำร้ายจนบอบช้ำเป็นคำตอบ

เพราะทางฝั่งของคุณแม่ของน้องจีจี้หรือแม่ของอีคคิวก็รู้ว่าอีคคิวเขาชอบเอาปืนมา
ใช่ คือแม่อีคคิวเองก็บอกว่ารู้ว่าหลังลูกเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยอยากให้เลิก
เพราะว่าก็กลัวว่ามันจะไปก่อเหตุอะไรแบบนี้แหละ
แต่สุดท้ายน้องจีจี้ก็กลับมาพบคบกันอีกนะฮะ ค่ะ
ซึ่งน้องจีจี้เคยเปิดเผยเรื่องนี้ บอกพยายามเปิดรับคนใหม่แล้ว
แต่ไม่สามารถรักใครได้เท่าเขาอีกเนื่องจากเป็นรักแรกของเธอ
แต่ตรงนี้ทางครอบครัวก็คือคุณแม่หรือว่าคุณพ่อก็แล้วแต่เนี่ยของน้องจีจี้ด้วยของฝั่งอีคิวด้วย
เขาบอกเขาไม่รู้จริงว่ากลับมาคบกันอีก ใช่
ท่านผู้ชมครับในโลกออนไลน์เนี่ยวันนี้เขาพากันพูดถึงพฤติกรรมของ อี คิว นะฮะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นนักเรียนเตรียมทหารปีสองนะฮะ
พ่อนี่เป็นในพลนะฮะในพลทหารเลยนะฮะยศในพลนะครับใช่ค่ะ
เคยไปเรียนที่ต่างประเทศนะฮะ เรียนที่นิวซีแลนด์นะแล้วมาเรียนม .สี่ ที่ในไทย
แล้วสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ตอนนี้อยู่ปีสองนะครับ
คืออิ๊กคิวเนี่ยจากข้อความที่เคยโพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมแล้วก็เฟซบุ๊ก
คิวเคยตอบคำถามที่ผู้ติดตามได้ถามนะฮะว่ามองผู้หญิงเป็นยังไง

คือคำตอบเนี่ย อิคคิวเคยตอบบอกก็เป็นคนคนหนึ่งเพศหนึ่ง ที่เกิดมามีลูกมีครอบครัว ทำงานเหมือนคนทั่วไป สืบพันธุ์ ให้มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไป สิ่งที่ทำได้คือสืบพันธุ์แม่บ้านหรือทำงานเลี้ยงตัวเองถ้าไม่มีคู่ เพราะผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย ผู้ชายมีหลายหน้าที่ที่ต้องแบกเยอะกว่าผู้หญิง ผู้ชายมี
อยกว่า เขาเคยตอบอย่างนี้ นี่ไง เขาบอกผมก็เฉยๆอะครับก็ผู้หญิงอะ โอ้โหคนก็เลยแบบเอ๊ะ อันนี้คือมุมมองของอีคิวที่มีต่อเพศหญิงเหรอ
แล้วก็พาดพิงไปด้วยใช่ไหม ไปถึง ค่ะ คุณแอนดรูเทสนักโซเชียลมีเดียชาวอังกฤษอเมริกันที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็อดีตนักมวยอาชีพอะค่ะ
พาดพิงไปว่าเขาเคยกล่าวเอาไว้ ว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่ง มีอะไรกับผู้ชายสี่คนแล้วท้อง คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคือพ่อ ใครคือพ่อ ถ้าผู้ชายมีอะไรกับผู้หญิงสี่คนแล้วท้องทั้งสี่คนคุณรู้ทันทีเลยว่าใครเป็นพ่อ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบของเพศสภาพ เนี่ยคือเขาก็ตอบลักษณะ อย่างนี้

เขาโดนจับนะคะเขามีคดีเรื่องของการข่มขืนแล้วก็ค้ามนุษย์

นี่ฮะ มีคนถามว่าเอามีสเปคไหม

นี่แต่เขาเคยเคยโพสต์ไว้อย่างนี้

พอได้กลับมาใช้ชีวิตแบบพลเรือน
พบว่าปัญหาส่วนใหญ่ไม่ใช่กายภาพแต่เป็นสุขภาพจิต
เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกมันเยอะเลยอ่อนแอ

ที่เห็นบ่อยที่สุดคือคนส่วนใหญ่

โลกภายนอกมันแปลกดี
อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าอีคิวพูดถึงใคร
ซึ่งคนที่เห็นข้อความที่เขาเคยแสดงความเห็นในลักษณะทัศนคติแบบนี้
ก็เลยบอกว่าคนที่แปลกอาจจะเป็นคุณมากกว่าหรือเปล่า
มีจดหมายขอคืนดีจากอิ๊กคิวที่เขียนด้วยลายมือนะฮะ

ขอโทษด้วยขอบคุณด้วย

ประโยคนึงที่คนพูดถึงกันมาก

เพราะที่ผ่านมาฉันไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้จากใคร

เวลาที่ผ่านมาฉันไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้
เวลาที่ผ่านมาฉันบูชาความรักไม่น้อยกว่าเธอเลยนะ

แต่ถ้าไม่นับพ่อแม่หรือยายของฉัน

เช่นกัน ฉันก็พร้อม ที่จะตายแทนเธอได้

ทัศนคติของเขาเนี่ยเหมือนกับเขาเชื่อว่า
ผู้ชายต้องเป็นใหญ่เหมือนเป็นช้างเท้าหน้า

เพราะชอบโพสต์เรื่องปืนแล้วก็การยิงปืน
ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ถามว่าเอ๊ะไอ้
ความคิดแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยค่านิยมแบบนี้
ได้รับการปลูกฝังมาจากไหน

แล้วเขาไปเห็นที่จีจี้แคปหน้าจอที่อีคิวส่งหา
ที่เคยส่งหาเป็นแชทสนทนา

ถ้าลูกจะเลือกผู้หญิงมาเป็นเมีย

เนี่ย คือจีจี้เนี่ย เคยแคปอันนี้คือ อืม

คืออันนี้อีคคิวส่งมาให้จีจี้ก่อน
เนี่ยส่งแคปข้อความที่คุยกับ

ใช่แล้วเขาก็ส่งให้จีจี้แล้วบอกแล้วจะให้กู
กูในที่นี้คืออีคคิวจะให้เขารู้สึกยังไง

พ่อตั้งปณิธานเอาไว้
ตั้งแต่ก่อนจะมีแฟนคนแรก
พ่อจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านใครมาก่อนเท่านั้น

เนี่ยประโยคแรกพออีคิวก็
ส่งมาเสร็จก็ส่งให้จีจี้แล้วบอก
แล้วจะให้ตัวเขาคืออีคิวรู้สึกยังไง

แล้วอีคคิวก็แคปส่งมาให้จีจี้อีกนะ
อาจจะเป็นความคิดที่คิวไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ

ถ้าคิวเห็นด้วยพ่อก็จะดีใจ

พบทบหรือพบอะไร
มีคนนินทาภรรยาผอบอว่าอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วแต่คิว ยิ่งเห็นอันเนี้ย

คือที่ตรงนั้นคงไม่เหมาะกับจีจี้อีกแล้ว

กูรักของกูมานานแล้ว
นี่คือสิ่งที่อีคิวพยายามย้ำกับจีจี้

คือบางส่วนก็มองว่าอีคคิวเนี่ย

แล้วก็น่าจะหึงหวงรุนแรงด้วย

ที่ส่งรูปรอยฟกช้ำตามร่างกาย

มีรอยกระสุนปืนบนผนังบ้าน

เนี่ยคือต้องเอาสติ๊กเกอร์ปิดปิดซ่อนเอาไว้อะพี่อุ๋ย

อยู่ในเหตุการณ์ที่ยิงกันด้วยนะ
ผนังบ้านเนี่ย ที่ว่าปืนลั่นใส่ผนังเนี่ยเหรอ

เมื่อสงครานที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ยังไปเที่ยวสงครานอยู่ด้วยกันนะฮะ

นี่เห็นไหมที่โพสต์เอาไว้นะไปเล่นน้ำสงครานด้วยกัน
อืม

มีคลิปวีดีโอตอนที่น้องจีจี้เนี่ย

เพื่อจะบอกว่าทำไมถึงกลับมาคุยกับฝ่ายชายอีกครั้ง

ทำอะไรไม่ดีต่อกันเพราะว่าเราก็แบบ

ก็แบบเออพยายามแบบ

แล้วเราก็แบบพยายามหาคนใหม่
เข้ามาแต่เรารู้สึกว่าเราแบบไม่

คือที่ตรงนั้นมันเป็น
มันชัดแต่คนเข้าใจป่ะว่าเวลาแบบ

ไม่สามารถรักใครได้เท่าเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นบ้าไงมันเป็นบ้าเออ
อย่าไปสนใจทุกคน อะล่าสุดเรื่อง

ครับ ฝ่ายชายคืออีคคิว
เอาปืนของพ่อไปก่อเหตุยิงฝ่ายหญิงคือจีจี้
จนตายแล้วก็ยิงตัวตายตามไป
เบื้องต้นจากกล้องและพยานอื่นเนี่ยไม่มีใครเข้าไปในห้องได้
ส่วนมูลเหตุจูงใจเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว
แต่จากการตรวจสอบอาวุธปืนก็พบว่ามีทะเบียนถูกต้องนะคะ
เพราะเป็นปืนของพ่อค่ะ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้โทรไปหาผู้จัดการของน้องจีจี้นะครับ
ซึ่งผู้จัดการก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าจีจี้ถูกอิ๊กคิวทำร้ายบ่อยครั้งนะครับ
แต่ตอนนั้นยังไม่กล้าออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
เท่าที่ทราบอีคคิวมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ตัวเอง
แล้วจีจี้ก็เคยมาปรึกษาเรื่องถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะมันส่งผลเสียต่องานของเธอ
เพราะว่าเธอมีงานโชว์ตัวอีเวนต์รีวิวสินค้างานแสดง

จีจี้พยายามบอกเลิกอีคคิวมาตลอด
ก็มีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง

คิวก็จะกลับมาตามง้ออยู่ทุกครั้ง
อ้าว ก็พรุ่งนี้แม่ของอีคิวเขาจะชี้แจงใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่า
อายุไม่ถึงเกณฑ์ทำไมเข้าสนามยิงปืนราชการได้
หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ